ต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะเหตุการณ์ของน้องชายแดน
เด็กชายวัยสิบสี่ปีคุณพ่อคุณแม่
ส่งไปเรียนกวดวิชาเตรียมทหารปรากฏว่าน้องเสียชีวิต
แล้วพ่อแม่ก็คิดว่าน้องน่าจะเกิดจากการถูกรุมทำร้าย

อวัยวะเพศน้องก็มีรอยแผลด้วย
ซึ่งคุณครูยืนยันนะคะว่าไม่ได้ซ้อมเด็ก

คือพ่อแม่ก็นำศพของน้องชายแดนหรือว่าเด็กชายถาปกรณ์ทรัพย์สิน
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดส้มเกลี้ยงที่อำเภอเมืองตากนะคะ
หลังจากที่ลูกชายไปพัก
แล้วก็ไปเรียนเตรียมสอบนักเรียนนายร้อย
ที่สถาบันกวดวิชาแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์
อวัยวะภายในภายนอกบอบช้ำอันนี้หมอบอกนะ
แล้วลูกมาเสียชีวิตคืน สิบสาม ต่อ สิบสี่ ตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีค่ะ
แม่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเจ้าของสถาบันถึงไม่แจ้งพ่อแม่ตั้งแต่แรก
แล้วทำไมถึงบอกว่าลูกชายล้มชนกับราวบันได
ไม่เชื่อแม่คิดว่าลูกน่าจะถูกทำร้าย

ผมว่าไม่น่าจะเป็นถ้ามาเล่นกันมันก็น่าจะไม่รุนแรงขนาดนี้ ตามหลักตามหลักแล้วนะ
แล้วมีข้อมูลว่ามีอะไรนะมีการลนอะไรที่วัยเพศ

มีรอยแผลที่อวัยวะเพศ

ก็สงสัยว่ามันเกิดจากอะไรแต่ถ้า
ท่าที่ดูแล้วก็น่าจะเกิดจาก

ด้วยค่ะคือเพื่อนเข้าไปช่วยเหลือน้องในวันที่เกิดเหตุ
เพื่อนก็เล่าบอกว่าวันนั้นเนี่ยเล่นกันแล้วคือผู้ชายเวลาเขาเล่นกันอะ
เขาจะเล่นแบบทับกันเป็นชั้นคุณสืบสกุลนึกออกใช่ไหม

คนนึงล้มไปอยู่ข้างล่างแล้วก็มีคนอื่นทับ

ใช่ค่ะคือพอหลังจากเล่นกันเนี่ยน้องชายแดนก็แยกออกมา
หลังจากนั้นเพื่อนตามไปไปเจอน้องเนี่ยนั่งอยู่กับบันไดหลังบ้านพัก
สภาพตอนนั้นน้องไม่ได้สติแล้วน้องหัวแตกด้วย
ก็เลยรีบเรียกครูมาดูและล้างแผลน้องชายแดนนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนทางด้านคุณครูค่ะคือครูนัทนัทพลถาวรพิบูล
บอกว่าตอนนั้นน้องมีสติอยู่นะครูก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
น้องบอกว่าชนกับราวบันไดอาการไม่หนัก
แต่ว่าน้องบอกกับครูว่าอย่าบอกแม่นะครับกลัวว่าจะไม่ได้มาเรียน
แล้วคืนวันที่น้องเจ็บคือเก้ามิถุนายน
พอพาไปส่งโรงพยาบาลก็พากลับมาพักผ่อนที่บ้านเหมือนเดิมนะ
มีใบรับรองด้วยเป็นใบรับรองการตรวจภายใน
คือไม่พบบาดแผลในร่างกายจากเก้ามิถุนามาสิบมิถุนา
ครูบอกว่าเรียนหนังสือตามปกติเลยแล้วก็นั่งเล่นในห้องกินข้าวกับเพื่อน
พอ สิบเอ็ด มิถุนาเนี่ยน้องมีอาการคือควบคุมการขับถ่ายไม่ได้
ปัสสาวะอุจจาระเรียราชก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาล
แล้วก็โทรศัพท์บอกพ่อแม่น้องทันที
ครูก็บอกนะบอกกับทีมข่าวบอกว่าก็ยอมรับก่อนเกิดเหตุ
ตีก้นน้องไป ยี่สิบ ทีเพราะว่าน้องทำผิดกฎ ฟังเสียงครูนัทเจ้าของโรงเรียนค่ะ โอ้ก่อนหน้าที่น้องจะหัวชนบันไดเนี่ยเราเรียกมาตีแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าน้องได้ด่าแม่ในบ้าน นะครับคือน้องจะท่องศัพท์แต่แม่ผมเนี่ยทำกับข้าวอยู่ นะครับแม่ยายผมทำกับข้าวอยู่เขาสะบัดขึ้นมาเลยว่าไอชิบหายแล้วกูจะท่องกับใครทีนี้เด็กก็มามาบอกเราเราก็ไม่ได้รู้
รับรู้ได้ยินเองก็คือแม่เขาได้ยินกับเด็กได้ยินเด็กก็เลยมามาแจ้งเราก็คือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโทษหนักก็ได้แจ้งเขาแล้วว่าเฮ้ย เองทำแบบนี้เองผิดแล้วก็พี่ตีเรายี่สิบที
คือตีที่ก้นยี่สิบทีโหผมเสียใจมากทุกวันนี้ผมนอนได้ไม่เกินสองชั่วโมง
คือวันนี้เรารู้แล้วว่ายังไงก็คือมีข่าวแน่
พอเห็นข่าวเริ่มขึ้นเฟซบุ๊กผมก็รออยู่ที่บ้านเลยผมก็ไม่ได้ไปไหน
คือที่โรงเรียนกวดวิชานี้ค่ะเมื่อเด็กมาเรียนเนี่ยก็คือจะพักอยู่ที่นั่นเลย
เหมือนกับไปโรงเรียนประจำอะไรแบบนี้แล้วก็พักอยู่กับครูเลย
ใช่ค่ะทีนี้พอเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ผลชนสูตรของแพทย์เบื้องต้นเนี่ยนะคะสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชายแดนเนี่ย
เกิดจากการบาดเจ็บของตับอ่อนจากการกระทบต่อช่องท้อง
หลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการเรียกเพื่อนที่เรียนด้วยกัน

ว่านอกจากนี้ตำรวจยังพบว่าแผลศีรษะแตกเย็บเจ็ดเข็มอีกนะฮะ
แขนขวาก็หักนะครับแล้วก็ด้านหลังมีรอยการถูกทุบตี
ด้วยของแข็งบริเวณแผ่นหลังไปถึงขาหลายจุด
รวมทั้งอันทะมีรอยไหม้คล้ายถูกไฟลนด้วยนะครับ
แล้วก็อวัยวะภายในได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนัก
แม้จะมีการเชิญตัวเจ้าของสถาบันมาสอบสวนแล้ว
แต่เรื่องนี้ผมจะดำเนินการเอาผิด
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกชายให้ถึงที่สุดนะฮะ
ใช่ค่ะเห็นไหมคือเพื่อนที่เรียนด้วยกันบอกว่าเล่นล้มทับกัน
น้องบอกว่าชนราวบันไดคุณครูบอกว่าตีก้นยี่สิบ
ทีแต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันทำให้น้องเป็นบาดแผลขนาดนี้เลยเหรอ
รอยแผลที่อวัยวะเพศที่บอกว่าเหมือนไฟลนมันเกิดจากอะไร

ศพน้องเท่าที่เห็นในข่าวนะโอ้โหเป็นรอยช้ำเต็มตัวไปหมดเลยนะฮะ